สำหรับเรื่องของพิธีพระราชทานเพลิงศพป.ทฤษฎีสหวงษ์
เป็นกรณีพิเศษที่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรำในวันนี้

ท่ามกลางบุคคลที่มีชื่อเสียงรวมทั้งประชาชนจำนวนมาก
ที่เดินทางไปร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ประชาชนนับแสนคนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ
เป็นกรณีพิเศษให้แก่นายทฤษฎีสหวงหรือปอน
ในวันนี้ที่เมนวัดกลางพระอารามหลวงอำเภอเมืองบุรีรำ
บรรยากาศตลอดทั้งวันครอบครัวสหวงรวมถึงโบแวนด้า

พาขวัญภรรยาแล้วก็ลูกสาวนะคะเดินทางไปเตรียมพิธีทางศาสนาตั้งแต่ช่วงเช้า
รวมทั้งมีเพื่อนดาราในวงการบันเทิง
แฟนคลับและประชาชนที่ทยอยเข้าร่วมงานจนล้นวัดค่ะ
พิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ
เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
มีการสวดพระพุทธมนต์พระสงฆ์สิบรูป
นาฬิกาสามสิบนาทีมีการสวดมาติกาบังสุกุลพระสงฆ์สี่สิบรูป
ซึ่งบรรยากาศระหว่างรอพิธีพระราชทานเพลิงเป็นกรณีพิเศษ
ภายในงานมีการเปิดเพลงแด่ปทฤษฎีคนดีของคนไทย
สร้างความเศร้าสลดให้กับผู้ร่วมงานค่ะ
และในเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกาได้มีการแสดงโขนหน้าเมน
ซึ่งเป็นหน้าตสินชั้นสูงมรดกทางวัฒนธรรมแห่งภูมิปัญญา
ในชื่อชุดศึกอินทราชิตตอนพรมมาศ
เป็นโขนพระราชทานเมื่อปีที่แล้ว
โดยสาขาวิชานาตสินและสาขาวิชาดนตรีศึกษา
คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
จากนั้นได้นำหีบเพลิงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมดอกไม้จันทร์ประธานจากพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลี
พระวรราชาธินัดดามาศขึ้นสู่เมน
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวสหวงษ์
จากนั้นครอบครัวสหวงได้นำดอกไม้จันทร์วางหน้าศพ
รวมทั้งศิลปินดาราและประชาชนจำนวนมาก
ที่ต้องต่อแถวยาวหลายกิโลเมตร
เพื่อจะนำดอกไม้จันทร์ไปวางหน้าศพค่ะ
และในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
มีการทำพิธีประชุมเพลิงร่างของปทฤษฎี

โดยโบแวนด้าและคุณแม่ของปอ
ร่ำให้ตลอดเวลาจนเกือบจะเป็นลม
จากนั้นประชาชนก็แยกย้ายกันเดินทางกลับ